ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีเรื่องราวลี้ลับลึกลับเกิดขึ้น
กับชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำ

หญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอเนี่ยเจอมากับตัวเองเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะถูกเล่าผ่านสาวโรงงานคนหนึ่ง
ชื่อว่านางสาวเจนจิตอุตสาการ
เป็นชาวบ้านหนองสแก่อยู่ในตำบลเจริญศุกร์
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าคืนนึง
ขณะที่เธอกำลังขี่รถมาถึงบริเวณทางโค้ง
ระหว่างบ้านภูนศุกร์กับบ้านหนองจอก
จู่ค่ะมีเงาดำรูปร่างใหญ่เลย

เลยจากนั้นนะคะนี่เงาก็กระโดดลงมานั่งคร่อมรถ
ของเธอแล้วใช้มือเกาะบริเวณไหล่คล้ายกับว่าขอซ้อนท้ายไปด้วยแบบนี้ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอกลัวมาก
เธอรีบสะบัดแขนแล้วพูดว่ายังไง

อย่ามารบกวนอย่ามาอย่ามาเกาะอย่ามาติดตาม
ก็รีบรีบรีบขับรถไปก็คือ

เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ปกติเธอเป็นคนกลัวผีด้วยนะคะ

ที่เธอบอกว่าเธอเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม

เล่าให้กับชาวบ้านกับเพื่อนบ้านฟัง

หนึ่งในชาวบ้านเล่าแบบนี้บอกว่า
คืนนึงค่ะตอนนั้นเนี่ยนอนเฝ้านาอยู่

ต้นเดียวกันที่เจอผีนี่แหละ

ก็เห็นเงาดำรูปร่างใหญ่เลย

คนที่มีที่นาติดกันหรือเปล่า

แต่พอถามแล้วคืนนั้น

ไม่มีใครไปทำอะไรที่นาเวลานั้นเลย อืม

นายสมศักดิ์คำกลางที่อาศัย

มีคนเจอผีบ่อยมาก

น้าชายที่ตายไปแล้วเมื่อ

นายทุยเนี่ยเป็นนักเลงใหญ่ประจำหมู่บ้าน

แล้วระยะหลังค่ะมีชาวบ้านบอกว่า

ก็เชื่อว่าเป็นเพราะ
ไม่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณหรือทำบุญหรือเปล่า

ร่างทรงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย

ก็ทำพิธีเข้าทรงแบบนี้ค่ะ
เป็นการสื่อสารพูดคุยกับวิญญาณ

ยายแบะเล่าให้ฟังบอกว่า

เจ้าที่เจ้าทางค่อนข้างแรงนะ

ทำบุญไปให้เขาหน่อยเขาจะได้ไม่มาทำร้ายใคร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมาให้นักข่าวทีมข่าวของเราฟังมันพิสูจน์ไม่ได้คุณผู้ชม
เพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ

ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

ก็บอกว่ามีอาถรรพ์ที่ฮือฮาอย่างมาก

มีคนตายมากถึงห้าศพไปแล้วนะครับ
จากกรณีที่มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องกัน
ศพภายในสิบสามวัน

หนองกองหมู่สี่ตำบล

เป็นเพราะอาถรรพ์ปู่หลักบ้าน
ที่ทำให้คนตายอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านเขาหวั่นอย่างมากนะ
อาจจะไปทำอะไรผิดอาเภษ

ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า

มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพนะครับ

ยังไม่ทันได้มาทำการชาปน

ศพสี่ศพห้ายังไม่ได้เผา

สะจินดาอายุเจ็ดสิบห้าปี

เสียชีวิตจากโรคประจำตัว
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องของ
ถรรพ์เลยตกใจกันเป็นแถวเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์แน่
ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปถามญาติของลุงยกคนเสียชีวิตนั่นแหละ
ญาติเขานะก็บอกว่า จริงนะไม่น่าเกี่ยวกับอาถรรพ์ปู่หลักบ้านหรอก
เพราะว่าลุงยกเนี่ยแกเป็นคนบ้านมเจริญ
แต่มาเปิดร้านตัดผมที่แถวบริเวณบ้านหนองกอง
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุเขาไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่น่าจะเกี่ยว
แล้วทางญาติก็บอกว่าไม่อยากให้ชาวบ้านหนองกองเนี่ยแตกตื่น
ซึ่งบอกเลยนะญาติญาติไม่สบายใจแล้วทีนี้ทำไงดีเพื่อความสบายใจ
ก็คิดกันเอาไว้นะครับว่าจะทำบุญกลางบ้านทำพิธีขอเข้ามาที่หมู่บ้านมเจริญนี่แหละ
เพื่อความสบายใจแบบนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าที่บ้านมเจริญตอนนั้นน่ะดังมากนะ
เพราะมีข่าวว่าจะเอาชีวิตคนไปสิบเก้าคนแต่พอทำบุญขอเข้ามาได้ทัน
ก็เลยตายไปเพียงแค่เก้าศพเท่านั้นเองอันนั้นเป็นสิ่งที่ล่ำลือกันมานะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านหนองกองเขาก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของปู่หลักบ้าน
โดยชาวบ้านเข้ามาประชุมกันเลยหารือกันว่าเอาเอาไงดีก็เลยวางไว้เลยว่าวันนี้
เดี๋ยวจะมาทำพิธีขอเข้ามาวันอาทิตย์นี่แหละครับขอเข้ามาปู่หลักบ้าน ให้คนในพื้นที่ได้สบายใจ
คือเขามองว่าอาจจะไปทำผิดกฎข้อห้ามอะไรบางอย่าง
คุณผู้ชมครับสำหรับปู่หลักบ้านหนองกองเนี่ยเมื่อหลายสิบปีก่อน
มีพระรูปหนึ่งจากทางอีสานมาทำพิธีตั้งเสาปู่หลักบ้านทั้งสี่ทิศ
เพื่อคุ้มครองให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะลักษณะแบบนี้ที่เขาเล่ากัน
มานะครับแล้วก็ทำกราฟิกลองจินตนาการให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แล้วมีกฎข้อห้ามเอาไว้ว่าห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่ห้ามเผาศพวันพระ วันอังคาร วันเสาร์ อืม ค่ะ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมหนึ่งในห้าศพก่อนหน้าศพที่หกเนี่ยนะจะมีการเสียชีวิตเนี่ย
ญาติญาติของผู้เสียชีวิตได้ทำการเผาในวันต้องห้ามไงซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าอาถรรพ์อาถรรพ์ครั้งนี้แหละ
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์อื่นตามมาก็เป็นได้เหมือนกันเอาเป็นเรื่องความเชื่อนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณสังเกตให้ดีผู้เสียชีวิตแต่ละคนเขาก็อายุค่อนข้างเยอะ
ใช่หรือว่าสาธารณสุขเองอาจจะต้องเข้าไปตรวจสอบไหมว่าในหมู่บ้านมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
หรือมีอะไรต่างเกิดขึ้นหรือเปล่าตรวจเรื่องสุขภาพหรือว่าสาธารณสุขในชุมชนด้วยนะ
ยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับศัยยศาสตร์
คุณเคยได้ยินควายธนูไหมล่ะ อ่าควายธนูเนี่ยเป็นความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ที่โด่งดังมากนะคะ ควายธนู
พาไปที่สำนักศักยันต์แห่งหนึ่งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลหนองแม่ไก่ อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทอง
คนนี้คืออาจารย์สรรคงเวทค่ะเป็นจอมขมังเวทแห่งเมืองอ่างทอง
ท่านก็เล่าเรื่องควายธนูเครื่องรางตามความเชื่อทางศัยศาสตร์ทางโชคลาภเมตตามหานิยมคุ้มครองบ้านเรือนหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัว
เล่าให้ฟังนี่คือเรื่องของควายธนูตามความเชื่อ
โดยทางสำนักงานอาจารย์สรรเนี่ยนะคะได้ร่ำเรียนวิชาควายธนูสืบทอดมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ทวด
ซึ่งรับราชการเป็นทหารม้าในสมัยรัชกาลที่ห้าและก็เป็นหมอศักยันต์ในยุคนั้นด้วยนะ สืบทอดกันมาแบบนี้อืม
ทางสำนักเองก็เลยมีตำรากรรมวิธีในการทำควายธนูที่ถูกต้อง
ตามแบบแผนแบบโบราณการเลยค่ะตั้งแต่สมัยราชการที่ห้ามาเลยนะคะ
โดยควายธนูหรือลูกกรอกควายที่ตกออกมาจะต้องเป็นควายจริง
และต้องตกในวันที่เป็นมงคลด้วย
แต่จริงแล้วการทำควายธนูมันมีหลากหลายรูปแบบ
ทั้งการทำจากการปั้นเนื้อดินที่ได้มาเขาเรียกว่าดินเจ็ดป่าช้า

รวมไปถึงมีมวลสารอีกหลายอย่างที่นำมารวบรวมแล้วก็ปั้น
เขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุ ครับ
อกจากนี้ก็ยังทำมาจากโลหะสำริดก็มีพวกทองเหลือง
หรือจะเป็นแร่หลายอย่างที่เอามารวมกัน
แล้วหล่อหลอมออกมาจนมีรูปร่างเป็นควายธนูแบบนี้
นอกจากนี้อาจารย์สรรเองยังบอกด้วยนะคะ
บอกว่าสำหรับคนที่บูชาควายธนูเนี่ยนะ
ความเชื่อของเขาก็คือเขาจะเชื่อในเรื่องของ
เมตตามหานิยมคุ้มครองบ้านเรือนและโชคลาภด้วย
บางคนนะนำไปบูชาทำให้หน้าที่การงาน

ใช้ในการขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัว
หรือครอบครัวหรือทำให้ชีวิตในครอบครัวดีขึ้น
ก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลเป็นเครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่ง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชม

เป็นเรื่องของความเชื่อที่ส่วนบุคคลมาก
ไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ลบหลู่ก็ได้